คดีการฟอกเงินกู้เงินธนาคารกรุงไทยที่มีการไต่สวนนายพานทองแท้ชินวัตรลูกชายของนายทักษิณชินวัตร
ศาลนัดฟังคำสั่ง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งนายพานทองแท้หวังว่าผลการตัดสินนั้นจะออกมาในทิศทางที่ดี
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนัดไต่สวนพยานคดีฟอกเงินกู้ธนาคารกรุงไทย
โดยไต่สวนในพานทองแท้ชินวัตรจำเลยเพียงปากเดียวและใช้เวลากว่าสองชั่วโมง
โดยนายพานทองแท้ให้การระบุว่าธุรกิจนำเข้ารถยนต์ซุปเปอร์คาร์ที่มีนายรัชดากฤษดาธานนท์
แต่สุดท้ายธุรกิจนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะไม่คุ้มค่าเงินลงทุนทางธุรกิจ
ส่วนที่นายรัชดาโอนเงินจำนวนสิบล้านบาทให้ตัวเองนั้น
เปิดเผยหลังให้การว่ามีความคาดหวัง

จะส่งผลให้การตัดสินออกมาในทิศทางที่ดี
หลังจากนี้จะเดินหน้าทำบุญ

และจะกลับมาฟังคำตัดสินอีกครั้ง
ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ไม่เครียดนะครับแต่ว่าตื่นเต้นมากเลยครับ
จนศาลท่านก็ สังเกตเห็นว่าผมตื่นเต้นมากครับ
แต่ว่าเครียดไม่เครียดเลยเพราะว่าอยู่ตามพูดตามความจริงเท่านั้นครับ
ถ้าถามผมผมว่าชัดแต่ว่าไม่ทราบว่าชัดพอไหม ครับ
โดยมากจะเป็น มันจะเป็นรายละเอียดคดีแล้ว
เดี๋ยวประเด็นที่ท่านสงสัยอยู่อะไรอย่างนี้ครับ
เรื่องนั่นแหละไม่พูดมากกว่านี้ไม่ดีครับ
หลังถูกสารสั่งให้จำคุกสองเดือนโดยไม่รอลงอาญา

คดีจงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเป็นเท็จ
และปกปิดข้อเท็จจริงโดยคดีไม่มีอายุความ
เมื่อวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมา
นางรพิพันธ์พงษ์เรืองรองภรรยาของนายอริสมันพงษ์เรืองรอง
ตัดสินใจเข้ามอบตัวที่ศาลฎีกาในช่วงบ่ายวันนี้
นายกันพัฒน์สิงห์ทองทนายความระบุว่า
ภายหลังยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณคดี
สารเห็นว่าในวันนัดอ่านคำพิพากษา

ดังนั้นหากปล่อยตัวชั่วคราวก็เกรงว่าจะหลบหนี
จึงให้ยกคำร้องส่งผลให้นางระพิพันธ์
ต้องถูกนำตัวไปคุมขังที่ทันทะสถานหญิงกลางทันที
ส่วนความคืบหน้าการวินิจฉัยสมาชิกภาพสสของนายณวัฒน์ต่อเจริญสุข
สสเขตเจ็ดจังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทย
ที่ถูกสารสั่งประหารชีวิตคดีจ้างหวั่นฆ่าอดีตประหลัดอบจขอนแก่น
ชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรระบุ
ทีมกฎหมายของสภาเสียงข้างมาก
มีมติว่านายนวัดต้องพ้นจากการเป็นสสทันที
แต่เนื่องจากสภาไม่มีอำนาจวินิจฉัยในเรื่องดังกล่าว
เลขาธิการสภาผู้แทนราษดรจึงเตรียมทำหนังสือตอบกลับไปยังกรกต.
ที่ได้ถามความเห็นมายังสภาไปก่อนหน้านี้
ส่วนการเลือกตั้งเขตเจ็ดจังหวัดขอนแก่น
แม้พรรคเพื่อไทยยังไม่มีความชัดเจน
แต่พักพลังประชารัฐเตรียมส่งนายสมศักดิ์คุณเงิน
อดีตผู้สมัครสอสอลงแข่งขันในสนามเช่นเดิม
หลังการเลือกตั้งที่ผ่านมานายสมศักดิ์ได้ สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบสาม คะแนน
เป็นอันดับสองรองมาจากนายนวัดที่ได้ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ คะแนน
ส่วนกรณีที่สารดีกาพิพากษาจำคุกห้าปี
นายชะยุทธ์สืบตระกูลสมาชิกวุฒิสภา
กรณีทุจริตการจัดซื้อที่ดินของกรุงเทพมหานคร
เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเลขานุการผู้ว่ากอทม.
นายสุประชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาระบุ
นายชะยุทธ์จะสิ้นสภาพการเป็นสวทันที
ส่งผลให้ต้องเลื่อนลำดับสวที่อยู่ในบัญชีสำรองขึ้นมาแทน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน